ของน้องปอยนะครับเด็กสาวอนาคตไกลอายุแค่สิบหกปีนะฮะ
ใช่ค่ะ ที่บุรีรำนะครับเธอต้องเสียชีวิตเพราะว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ตามมาแล้วก็ไล่ยิงอืมนะฮะถ้านับวันเนี่ย
วันนี้วันที่สามนี่คือสองผู้ต้องหาที่ตำรวจควบคุมตัวได้ ค่ะ
คนหนึ่งคือคนยิงอีกคนนึงคือคนขี่จักรยานยนต์
แต่ความจริงมากันหลายคันหลายคนแต่คันนี้เข้ามาด้วยกันนะ
ตัวใหญ่ใหญ่เนี่ยเป็นคนขี่อีกคนนึงเนี่ยเป็นคนยิง
แต่ว่ามือยิงเนี่ยเขาอ้างว่ายิงขึ้นฟ้า นะ
แล้วปืนเนี่ยก็เป็นปืนคนละชนิดกับกระสุนที่พบในตัวน้องปอย
เป็นปืนกระสุนเหมือนกับจุดสองสอง แต่ที่ตัวน้องปอยเนี่ย ใช่
เป็นเก้ามอมอ รวมทั้งเพื่อนที่บาดเจ็บเพื่อนผู้ชายของน้องปอยด้วย
นะฮะเพราะฉะนั้นคดีนี้สุดท้ายปลายทางจะเป็นยังไงเนี่ย
ต้องไล่กันต่อนะครับทุกผู้ชมครับเอาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ
นี่คือภาพที่ตำรวจสพนาโพที่บุรีรำนะครับ
คุมตัวสองคนนี้นะครับนายนัฐกิจบุญเหลือ
หรือว่าในแก๊ปอายุยี่สิบปีคนตัวเล็กนะฮะ
อีกคนนึงคือนายธนวัฒน์แก้วบุษาหรือในไก่อายุสิบเก้าปี
คนตัวใหญ่นะเป็นสองผู้ต้องหาในคดีร่วมกัน
ยิงปืนใส่รถจักรยานยนต์ของน้องปอยนางสาวนัทนิชาวัยสิบหกปี
ที่เป็นตัวแทนประกวดธิดาไหมประจำอำเภอนาโพ
เสียชีวิตก่อนจะขึ้นเวทีแค่วันเดียวนะฮะแล้วก็มีเพื่อนบาดเจ็บไปอีกสองคน
วันนี้ถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ เมื่อวานพาไปชี้จุดเกิดเหตุมาแล้ว
ยังหาปืนไม่เจอ วันนี้พาไปทำแผนบนถนนสายบ้านบง ค่ะ
อำเภอนาโพเชื่อมต่อกับอำเภอหนองสองห้องที่จังหวัดขอนแก่น นะฮะ
รอยต่อจังหวัดนะครับทุกผู้ชมครับ ไปดูทำแผนเลยฮะสี่จุดครับ
จุดแรกเนี่ย เจ้าหน้าที่พาไปทำแผนเป็นจุดสามแยกบ้านโนนตะเคาะ
จุดนี้ในไก่คนขี่จักรยานยนต์นะครับแล้วก็ในแก๊ปคนซ้อนเนี่ย
มากับเพื่อนอีกหลายคันบอกว่าไล่ตามรถคู่กรณีมา
แล้วจุดนี้ในแก๊ปนั่งซ้อนท้ายในแก๊ปบอกว่า
ผมยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ผมยิงแค่นัดเดียวแล้วยิงขึ้นฟ้าด้วย
นี่ฮะตำรวจก็พาไปทำแผนแบบนี้นะครับ
จุดที่สองนะครับเป็นจุดหน้าวัดบ้านตะเคาะ

มาถึงตรงจุดนี้ที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ไล่กันมาเนี่ย
ผมก็ยิงขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัด
จะเห็นว่าทั้งสองจุดยิงขึ้นฟ้าหมดเลยนะฮะ
ยังไงเขาก็ยืนยันว่าเขายิงขึ้นฟ้า
กระสุนเนี่ยยิงขึ้นฟ้านะฮะสองนัดและจุดละนัด
จุดที่สามครับนี่คือจุดสามแยก
บ้านโคกเมฆห่างจากจุดที่สองสักห้าร้อยเมตร

อ้างว่าผมมาเลี้ยวกลับรถกันตรงนี้ นะฮะ
หลังจากนั้นครับ นี่ฮะพาในไก่มานะฮะ
บอกว่าผมเลี้ยวกลับรถตรงเนี้ยนะครับ
พอแก๊ปเขายิงยิงแล้วเนี่ยนะครับ
เลี้ยวกลับรถแบบนี้แล้วก็ไปจุดที่สี่
จุดที่สี่นี่เป็นถนนหน้าโรงเรียนบ้านนาโพ
จุดนี้ในไก่คนขี่จักรยานยนต์เนี่ยอ้างว่า
เป็นจุดที่กลุ่มวัยรุ่นที่มาด้วยกันออกมาเอาอาวุธ
หลังจากมีเรื่องทะเลาะกับคู่กรณีในงานเทศกาลไหม
ค่ะ อันนี้เป็นจุดแรกเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ถ้าเกิดว่าเขาไล่เลียงตามเหตุการณ์นะ
อันนี้จะเป็นจุดแรกแต่ว่าทำแผนเนี่ยเป็นจุดสุดท้าย
คือมาเอาอาวุธหลังจากมีเรื่องกับคู่กรณีก็คือเพื่อนผู้ชายของน้องปอยนะ
ที่งานเทศกาลไหมนะครับแล้วขี่รถไล่ตามกลุ่มคู่กรณีมา
คือในไก่เนี่ยคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยเขายืนยันว่าผมไม่ได้ยิง
คือผมแค่ขี่ผมไม่มีปืนด้วยผมไม่ได้ยิงเลยนะ
ผมแค่ขี่จักรยานยนต์แล้วในแก๊ปเนี่ยเป็นคนซ้อนท้าย
แก๊ปนั่นแหละเป็นคนยิงเดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงที่ทำแผนนะครับ
ขี่มาตะบ้านเหรอครับนั่งไปนั่งมาครับ มาทางนี้ ครับ เห็นพวกพวกจอนี่ก็เห็นเขาเลียนลงไปบุ่มๆจะเขาไปเอายังเหรอ เออ ตรงไหน หลังหลังหลังก่อนจะกลับ โอ้แสดงว่าเป็นจุดที่เขาก่อเหตุเสร็จแล้ว เอามาจอดตรงนี้เสร็จแล้วต่างคนต่างวิ่งเขาไปเอาของไม่รู้ว่าไปเอาอะไร เลียนไปทางนี้เหรอครับครับตอนกลับบ้าน เขามาขึ้น
ผมไม่ได้เรียนผมไม่ได้เรียน ไม่คุณไม่วิ่งแต่กลุ่มในกลุ่มของคุณอะ
ถ้าจะนับวันเนี่ยวันนี้วันที่สามนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น้องปอยเสียชีวิตนะครับ
ผู้ต้องหาจับได้สองคนนะคนหนึ่งบอกไม่ได้ยิงอีกคนนึงบอกยิงขึ้นฟ้านะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลา ก่อนเกิดเหตุนะฮะ
ท่านผู้ชมดูนะฮะ กลุ่มของน้องปอยผู้เสียชีวิตเนี่ยกับกลุ่มของในแก๊ป ที่เขาเจอกันในช่วงเวลาประมาณช่วงเนี้ย
กลางดึกคืนวันที่ยี่สิบห้ากันยายน ถ้าตามเวลาในกล้องวงจรปิดเที่ยงคืนครึ่งมันก็เข้ายี่สิบหกกันยายนแล้วนะฮะ
ในกล้องวงจรปิดตรงนี้เป็นช่วงก่อนกลุ่มในแก๊ปก่อเหตุนะฮะเที่ยงคืนสามสิบหกเข้าสู่ยี่สิบหกกันยายน
กลุ่มจักรยานยนต์ของน้องปอยที่มากับเพื่อนๆสิบกว่าคัน ก็ขี่รถออกไปก่อน แล้วมีกลุ่มของในแก๊ปกับในไก่เนี่ยขี่รถไล่หลังไป สังเกตได้จากแสงไฟหน้ารถนะครับ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่กลุ่มวัยรุ่นคาดว่าเป็นกลุ่มในแก๊ปในไก่ที่ก่อเหตุเนี่ย แวะมาเติมน้ำมันก่อนแล้วจะมีอาวุธลักษณะไม้เบสบอลพกมาด้วย แล้วก็จะขี่รถตามพักพวกตามๆกันไป เห็นไหมก่อนหน้านี้กลุ่มของน้องปอยกับเพื่อนๆเขาไปก่อนละ ค่ะ
กลุ่มไอ้พวกนี้ก็เหมือนแวะมาเติมน้ำมัน แล้วก็มีไม้เบสบอลด้วยเห็นไหมแล้วก็เอาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ อันนี้เปิดกระเบาะรถเติมน้ำมันนะฮะที่เราวงแดงๆไว้เนี่ยอันนั้นก็คือ ในไก่กับในแก๊ปเขาอยู่คันนั้นนะครับ หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับเที่ยงคืนห้าสิอา ค่ะ บห้า เรามีภาพจากกล้องวงจรปิด

กรยานยนต์เนี่ยนะฮะแล้วก็เปิดเบาะเอาสิ่งของบางอย่างใส่ลงไปเนี่ย คาดว่าเอาปืนมาที่รถนะครับ ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ยจะพากันขี่รถออกไป นี่ฮะนี่คือกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดเลยนะฮะกลุ่มน้องปอยเข้าไปแล้วตอนนั้น ครับ อืม ค่ะค่ะอืมทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดจะไล่เรียงเรื่องตั้งแต่ต้นนะคะต้องเริ่มต้นแบบนี้ค่ะคือกลุ่มของใน

ทางเข้าออกของเวทีดนตรี เตรียมจะทำร้ายกันตั้งแต่ตรงนั้นนะคะ แต่ตรงนั้นน่ะมีตำรวจค่ะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองด้วยค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่อยู่กันเยอะก็เลยไม่กล้าทะเลาะกันตรงนั้น
แยกย้ายกันกลับ กลุ่มของในบอยก็ขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
คือน้องปอยเนี่ยเป็นคนซ้อนซ้อนท้ายไป
พอไปถึงทางแยกบ้านโดนตะคออำเภอบ้านดูจังหวัดบ้านครูอำเภอนาโพ
ก็หยุดรถ จับกลุ่มคุยกัน ระหว่างนั้นนะคะเห็นไฟจากรถจักรยานยนต์หลายคันเลย
พุ่งเข้ามา ก็เห็นท่าไม่ดีพากันขี่รถจักรยานยนต์หนี
แต่ก็ถูกไล่ตามนะคะไล่ตามอย่างกระชั้นชิดมาก
พอไปถึงปากทางเข้าหมู่บ้านโคกเมฆตำบลบ้านครัวอำเภอนาโพ
แก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ ยิงใส่ค่ะ ยิงใส่หลายนัดเลยนะคะ
น้องปอยเสียชีวิตกระสุนเข้าที่หลังน้องปอยตัดคั่วหัวใจทะลุตัวน้องปอยเลยนะคะ
กระสุนไปโดนหลังของในบอยคนขี่รถจักรยานยนต์ด้วยอะจนในบอยก็เจ็บ
ทีนี้ค่ะในไก่ ในไก่เป็นชาวตำบลหนองแวงนะคะอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ที่บุรีรัมย์
ตำรวจจับได้ตั้งแต่เมื่อวานพอจับปุ๊บก็พาไปค้นบ้าน
ที่อยู่ในเหตุการณ์ห้าหกปากทุกคนซัดทอดทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่า
แก๊ปนั่นแหละเป็นคนยิง แต่ก็ต้องเรียกคนที่อยู่ในกลุ่มมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
เพื่อให้ชัดเพื่อให้ชัวร์ว่าในแก๊ปเป็นคนยิงจริงหรือเปล่า
และเพื่อให้ชัวร์ว่ามีคนอื่นอีกไหมที่มีอาวุธปืนเนี่ย
เพราะคาดว่าน่าจะมีปืนมากกว่าหนึ่งกระบอกที่ใช้ในการก่อเหตุนี้
เพราะมีคนเจ็บอีกสามคนนะคะที่เป็นวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
มันเป็นพื้นที่เขตติดต่อกันนะคะกับจังหวัดบุรีรำ
ทีมข่าวคุยกับแม่เลี้ยงของในไก่นางหนูพักแก้วบุตรสา
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าในไก่เป็นคนตัวใหญ่ แต่มีน้ำใจอ่าใช่

ตัวใหญ่ก็เลยชอบช่วยไปคนขนข้าวขนของยกของอะไรแบบนี้

แม่เลี้ยงก็บอกว่าในไก่เขาก็มีน้ำใจนะ
ตัวใหญ่เขาก็ไปช่วยคนแบบยกของยกรังยกของหนักเนี่ยไปช่วยคนอื่นตลอดเลย
แล้วอีกไม่กี่เดือนในไก่จะเรียนจบปวสออยู่แล้ว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพิ่งรู้เมื่อวาน
ตำรวจมาที่บ้านมาถามหาในไก่

พอในไก่มาถึงก็บอกกับเธอว่าไม่ได้ยิง
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนยิง

แต่ยอมรับว่าเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

แต่บอกว่าตัวเองเป็นแค่คนขี่ไม่ได้เป็นคนยิง
ตัวแม่เลี้ยงก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่า

เพราะปกติแล้วในไก่ก็เป็นคนไม่ค่อยพูด
มันจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเยอะไก่อะ
ถ้าบอกว่าก็รู้ข่าวที่เป็นข่าว

เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีเหตุยิงกันตายมีมึงไหม

ก็เลยไม่ได้ถามแล้วเพราะมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน

ก็ไม่เคยเห็นมันพกปืนนะ
มันก็ไม่เคยพกปืนปกติมันมันก็ไม่ได้แบบว่า
จะเป็นคนถึงขนาดต้องไปยิงเขาขนาดนั้น
แต่ว่าด้วยความที่ว่าวัยรุ่นมันก็ต้องมีคู่อลิ

เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจแจ้งข้อหาในไก่

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจร่วมกันทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ส่วนในแก๊ปค่ะนายนัฐกิจโดนเจ็ดข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะคะ
ก่อนที่จะส่งฝักขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำ
ตำรวจก็ต้องเร่งหาหลักฐานเพิ่มนะคะ
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่เกิดเหตุ
เพื่อหาตัวคนที่ร่วมก่อเหตุแล้วก็สอบปากคำเพิ่มด้วย
คือพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

หรือว่าเพื่อนที่ร่วมแก๊งร่วมกลุ่มจะคุยหมดเลยนะคะ
คือจะจับกลุ่มคนที่ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดีให้หมดนะคะ
ไม่ได้หมายความว่าจับแค่สองคนนี้นะคะ
จับให้หมดที่ร่วมทะเลาะกันร่วมอะไรกันเนี่ย
ตำรวจบอกว่าต้องไล่ดูใครมีส่วนร่วมด้วยเนี่ย

เพราะตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีคนร่วมด้วยอีกหลายคน

จักรยานยนต์ไล่ตามกลุ่มของคนเจ็บคนตายเข้าไปเนี่ย
แต่ว่าไอ้พวกนี้มันโทษแก๊ปคนเดียวเลย
ทุกคนชี้ไปที่แก๊ปยิงแก๊ปยิงผมไม่เกี่ยวอย่างนี้
เรียกมาสอบมาถามนี่ตำรวจบอกบอกแก๊ปยิงหมดเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ท่านผู้ชมครับปัญหาก็คือว่าในแก๊ปเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเขาใช้ปืนปากกาขนาดจุด๒๒

ที่สำคัญก็คือปืนยังไม่เจอ
เมื่อวานนี้ตำรวจพาไปชี้จุดที่เขาบอกว่าทิ้งปืนไปก็ยังไม่เจอ
หลักฐานในคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยที่สุดแล้วการเอาผิด
จะเอาผิดได้มากน้อยแล้วก็ถึงที่สุดขนาดไหนอันนี้สำคัญนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่พาในแก๊ปไปชี้จุดที่ทิ้งปืนเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ปรากฏว่าไม่เจอนะครับทุกผู้ชมครับประเด็นเรื่องปืนเรื่องกระสุนปืนนะฮะ
เพราะว่าในตัวผู้ตายเนี่ยเขาเป็นเก้ามมนะฮะ
แต่ในแก๊ปบอกปืนผมเนี่ยปืนปากกาจุดสองสองนะฮะ
แล้วยิงขึ้นฟ้าด้วยไม่ได้เจาะจงยิงใคร แล้วกระสุนน่ะมันมาจากไหนอะ
ที่ทะลุน้องปอยจนไปถึงเพื่อนผู้ชายชื่อบอยที่เป็นคนขี่อีกอะที่เขาเจ็บอะนะฮะ
คือตำรวจเนี่ยบอกว่าคนร้ายก็ต้องใช้ปืนเก้ามอมอนั่นแหละ
เพราะพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมอยู่สองปลอกอะ
ก่อนถึงจุดยิงที่ในแก๊ปยิงปืนเนี่ยสักห้าร้อยเมตรนะครับ
แล้วในแก๊ปก็ให้ข้อมูลว่าในกลุ่มที่ไปด้วยกันเนี่ย พักพวกเขาเนี่ยเขาก็มีปืนกันหลายคนนะ
ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงแต่ว่าตัวผมเนี่ยผมใช้จุดสองสองแล้วยิงขึ้นฟ้า

ตำรวจพาไปค้นปืนเมื่อวานนะฮะในแก๊ปบอกผมทิ้งกลางทุ่งนาตรงนี้พอเกิดเหตุอะอยู่แถวบ้านอะ

เรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับเอาเป็นว่าปืนที่ยังไม่เจอผู้ต้องหาผู้ต้องหาบอกว่าใช้ปืนคนละชนิดกับปืนที่ เป็นชนิดเดียวกับที่พบกระสุนในตัวผู้ตาย

ปลอกกระสุนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วทางคดีมันจะยังไงจะถือว่าเป็นข้อต่อสู้ทางคดีได้หรือไม่อย่างไรว่าผมไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้ยิงนะไม่รู้ใครยิงเขาเจ็บเขาตาย

เราถามพลนกตรีวิชัยสังประภัยนะครับอดีตรองผู้บรรชาการตะเบิดนครบานนะครับผู้การแต้มนะครับหรือว่าท่านรองแต้มนะครับพลนกตรีวิชัยบอกว่าคดีนี้แม้ผู้ต้องหาจะอ้างว่าใช้อาวุธปืนไทยประดิษฐ์หรือว่าปืนปากกาและยิงขึ้นฟ้าหลังเกิดเหตุก็เอาไปทิ้งแล้วแล้วก็ยังหาไม่เจอเรื่องนี้ก็ถื
รอบคอบเพื่อคลี่คลายคดี เบื้องต้นเนี่ยจากมูลเหตุก็คืออันนี้ก็แน่ชัดว่าเขามีปัญหากันก่อนจะเกิดเหตุก็ถือว่าเป็นคู่อริกัน
ตำรวจตรวจสอบพยานวัตถุพบในที่เกิดเหตุเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสองปลอกหัวกระสุนที่พบที่รถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ตายแล้วก็คนเจ็บ
ซึ่งตำรวจคาดว่าเป็นขนาดจุดสามแปด มันก็จะขัดแย้งกับคำให้การของผู้ต้องหา เพราะฉะนั้นตำรวจ พลตรีวิชัยบอกว่าต้องไปสอบพยานแวดล้อมเดี๋ยวก็จะรู้ว่าใครเป็นคนยิงใช้ยานพาหนะแบบไหนถ้าใช้ปืนกันหลายกระบอกจริงก็ต้องไปเอาตัวทั้งหมด มาตรวจคราบเขม่าวดินปืนนะหรือว่ามาสอบสวนมาขยายผลต่อ

ถ้าเป็นปืนปากกาจุดสองสองกระสุนไม่ทะลุขนาดนั้น

แล้วยิ่งยิงระยะไกลอย่างนั้นด้วย

เพราะฉะนั้นมันไม่ทะลุแน่
ไม่ได้จ่อยิงระยะประชิดแบบโอ้โหบาดแผลจากคมกระสุนปืนแบบ

เพื่อนผู้ชายของน้องปอยที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
กระสุนเข้าหลังแบบนี้คือทะลุร่างน้องปอยไปโดนหลังเขา
ท่านรองแต้มบอกปืนปากกาจุดสองสองไม่ทะลุแน่นะฮะ
ขนาดของเก้ามมเนี่ยกระสุนมันก็ใหญ่กว่าปืนขนาดจุดสองสองอยู่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าที่คนร้ายใช้เนี่ยมันก็คือปืนเก้ามมนั่นแหละ
เพียงแต่ว่ามันหาปืนของกลางที่ใช้ไม่เจอ
ซึ่งตำรวจต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้
แล้วเอามาประกอบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
มันจะมีขนาดแค่จุดสองสอง และปืนจุดสองสองเนี่ยเวลาไปตรวจเนี่ยจะเจอได้
สมมุติจะเจอนะยังไม่ได้เจอที่เกิดเหตุนะจะเจอปลอกกระสุนที่ยิงเนี่ย
มันจะสับที่ใช่ไหม ที่รอบๆเพราะมันใช้เครื่องดินปืน
แต่ถ้าปืนขนาดเก้ามันจะเจาะตรงกลางเลย
ดังนั้น ไอ้ปอกนี้มันจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นปืนขนาดใด
อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเป็นปืนปากกา
ไอ้ลูกกระสุนมันจะอยู่ในในปืน ใช่ไหมฮะที่ยิงทีละนัดแป๊ะแป๊ะอย่างเงี้ยแล้วมันก็ ลูกกระสุนมันก็อยู่ยกเว้น ยิงเสร็จแล้ว
ต่อเขาก็เอาออกแล้วก็ มาสวมและยิงใหม่กระสุนมันอาจจะตกกันได้แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่ปืนปากกา
เพราะฉะนั้นถ้าในแก๊ปใช้ปืนจุดสองสองเจงปืนปากกานะ

จุดให้ตำรวจเขาหาให้เจอให้ได้ใช่ไหม
คุณจะได้เทียบลายนิ้วมืออะไรให้ชัด
ว่านี่ไงผมใช้ปืนจุดสองสองจริง

คนเจ็บคนตายเขาเป็นเก้ามมใช่ไหม ถ้าคุณปืนหายอย่างนี้นี่โอ้โหแสดงว่าเอ๊ะยังไงคุณตกลงคุณใช้อะไรกันแน่ ครับ อืม ค่ะมันก็เลยไม่เคลียร์ไง แต่อย่างที่ตำรวจย้ำนะว่าคดีนี้ค่ะไม่ใช่แค่ในแก๊ปกับในไก่นะคะ ที่ถูกจับถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยกลุ่มเพื่อนๆแก๊งเดียวกันกับใน ครับ
ในไก่เนี่ยตำรวจเขาก็ไล่สอบปากคำอยู่นะ
เพราะว่าคุณไปร่วมขี่รถจักรยานยนต์ไปดักหน้าตามหลังของกลุ่มผู้เสียชีวิต
แล้วคนเจ็บเนี่ยทีมข่าวก็เลยไปคุยกับทางเพื่อน
ที่เขาไปเที่ยวงานด้วยกันเนี่ยค่ะเป็นวัยรุ่นที่อยู่ในฝั่งของผู้เสียหายนะ
ครับ เขาถูกในแก๊ปกับในไก่ไล่ยิงอะนะ ดูแผลเขานะคะ โอ้โหดูหน้าผาก
ที่เขามีแผลแบบนี้เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะคือเขาก็บอกว่าเขาก็ไปเที่ยวงานผ้าไหม
กับกลุ่มในบอยคนเจ็บอะนะแล้วไปเจอกลุ่มในแก๊ปหน้าเวที
ทะเลาะกันตั้งแต่ตรงนั้นแต่ไม่กล้าลงไม้ลงมือเพราะเจ้าหน้าที่เยอะ
พองานเลิกขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเจอกลุ่มของในแก๊ปเนี่ย
สามสิบกว่าคันนะครับไอ้ทั้งสามสิบกว่าคันนี้
ตำรวจเขาไล่ตรวจสอบหมดนะวัยรุ่นคนนี้บอกว่าเขาก็กลัวสิ
มากันสามสิบกว่าคันอะ ขี่หนี กลุ่มในแก๊ปขี่ตาม
แล้วก็ยิงใส่นะคะยืนยันว่าหลายนัดมากแล้วเขาจำได้แบบนี้ค่ะ
รถของอีกฝ่ายเนี่ยมันมีทั้งขี่นำหน้าครับ
มันมีทั้งขี่ไล่ตามหลังมีทั้งกระหน่ำยิงปืนใส่แบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีคนถีบรถจักรยานยนต์ของเขาจนล้มคว่ำจนเป็นแผล
อย่างที่ให้เห็นภาพเป็นแผลตามหน้าตามตัวค่ะ
คนขี่เป็นคนตัวใหญ่ใหญ่อะในไก่ไงในไก่ตัวใหญ่ อ่าใช่
คนซ้อนอะคนซ้อนนี่แหละเอาปืนยิงใส่เขาสองนัด
แล้วก็ไปโดนล้อรถจักรยานยนต์ของเขาก็คือคนตัวเล็กเล็กอะครับ
แก๊ป อืม อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถีบรถเขาล้ม
เขาบอกว่าได้ยินเลยนะอีกฝ่ายนึงอะพูดว่า
ถีบเลยถีบเลย รถเขาล้มเขาสลบไปเลยนะคะ โอ้โห
ยินเสียงปืนครับ กี่นัดครับ ตอนแรกมานัดเดียวกันครับ
แต่ผมหยอกมาแล้วเขายิงไหลมาเลย มันดังในลักษณะไหน
ตั้งติดต่อกันไหมติดต่อแล้วครับปืนข้อหลายบอกครับ
แต่เราเห็นว่ามีใครคันไหนยิงครับ ไม่เห็นว่าคันไหนครับ
แต่ตอนขี่มาออกมาทางผีเจ้ารถผมมาเสียหลัก
เราเห็นคนที่อยู่บนรถไหมครับ บอกครับเพราะว่าผมหันไปปุ๊บ

อืมนี่นะคะแล้วก็มีเรื่องราวทางฝากฝั่งของผู้เสียชีวิตนะคะครับ
ที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเศร้าจริงเพราะว่าน้องปอยก็เป็นเด็กสาวอนาคตไกลอะค่ะ
ครับ ซ้อมเดินแบบค่ะเตรียมจะขึ้นเวทีประกวดธิดาผ้าไหม
คลิปนี้คือคลิปสุดท้ายก่อนที่น้องปอยจะโดนลูกหลงถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ก็มีคลิปทั้งเตรียมการเดินแบบนี้นะคะ มีคลิปซ้อมรำที่คุณผู้ชมดูไปแล้วเมื่อวาน
ครับคือน้องเนี่ยเป็นตัวแทนโรงเรียนนาโพพิทยาคม
ขึ้นเวที ยี่สิบหก กันยายนเป็นงานผ้าไหมนาโพคืนสุดท้าย

คืนยี่สิบห้ามาเที่ยวงานก่อน คืนยี่สิบหกต้องขึ้นเวที โอ้โห ครับ ใช่มาเสียชีวิตซะก่อน ค่ะวันเดียว ค่ะวันเดียวจริง
ความหมายก็คือบอกว่าน้องปอยสวย แล้วพอกลับไปดูแชทที่เคยคุยกันรู้สึกหดหูใจมาก
คนที่เห็นคลิปนี้เห็นโพสต์นี้ก็ไปแสดงความเสียใจ นี่นะคะ
ส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนค่ะโรงเรียนนาโพพิทยาคมวันนี้เนี่ยคือน้องปอยอยู่ม สี่นะคะ
โรงเรียนจัดงานให้กับน้องปอย มีนักเรียนมาร่วมงานเยอะก็นำเงินใส่กล่องรับบริจาคอะค่ะ
ไปช่วยเหลืองานศพของน้องปอยด้วย คุณครูวีรศักดิ์เข่งนอกเป็นคุณครูสอนดนตรีนะคะ
บอกว่าสอนดนตรีให้กับน้องปอยตั้งแต่น้องปอยอยู่ม๑
เพราะเห็นว่าน้องปอยมีความสามารถในการเล่นดนตรีมีความตั้งใจ
ปอยเนี่ยนอกจากจะมีความสามารถในการเล่นดนตรีแล้วยังมีความสามารถด้านอื่นด้วยค่ะ
ก็เลยได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนครูเสียใจมากนะคะ
ที่น้องปอยต้องจากไปก่อนวัยอันควรทั้งทั้งที่เป็นเด็กอนาคตไกลความสามารถหลายด้าน
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องปอยเขาไม่เกี่ยวด้วยเลยอะค่ะ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจลงโทษคนก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะคะ
การจัดงานวันนี้ก็เป็นการทำให้ลูกศิษย์เป็นครั้งสุดท้าย
รายได้ทั้งหมดจะนำไปช่วยเหลืองานศพของน้องปอยค่ะ
น้องเป็น เด็กที่มีความล่าเริงแจ่มใส นะครับมีงานโรงเรียนน้องก็จะไปช่วย
น้องว่าน้องเป็นคนหน้าตาน่ารักแล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมครับ
น้องจะเล่นดนตรีแล้วก็ชอบบรรยากาศในแบบนี้
ผมก็เลยมีความผลิตว่าเออน่าจะจัดบรรยากาศอย่างนี้ให้กับน้อง
ผมรู้สึกว่าอนาคตเขาเนี่ยต้องมาต้องมาพัง
เพราะจากคนที่คนที่กระทำเขาแบบนี้นะครับ

ก็ขอเรียกร้องให้ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ดำเนินการ คนที่ทำให้ ตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
ส่วนเพื่อนของน้องปอยนะคะโดยเฉพาะเพื่อนสนิทนะคะ
ช็อกยังตกใจยังทำใจไม่ได้นะคะ
คือก็ร้องไห้กันอยู่อะ

เก้าอี้ที่น้องปอยเคยนั่งเคยเรียนนะคะ
ปกติเพื่อนก็หยอกล้อคุยกันแต่วันนี้ไม่มีน้องปอยแล้ว
ช่วงก่อนเกิดเหตุนะคะเพื่อนก็บอกว่าเพิ่งคุยกับปอยในเฟซบุ๊ก
ยังห้ามปอยเลยว่าอย่าเพิ่งไปเที่ยวข้างนอกเลย
เพราะว่าอีกวันเดียวจะประกวดธิดาไหมแล้ว
แต่ปอยบอกว่าอยากไปดูการประกวดธิดาจำแรง
ในคืนวันเกิดเหตุนะคะอยากไปดูแล้วไปศึกษา
เหมือนกับจะเตรียมตัวในวันที่ตัวเองต้องขึ้นเวทีประกวดครับ
เพื่อนก็เลยบอกว่างั้นรีบไปรีบกลับนะเพราะมันดึกแล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยมาเกิดเรื่องเศร้าน้องปอยโดนลูกหลงถูกยิงเสียชีวิตอะค่ะ
ร้องจนแบบไม่มีน้ำตาค่ะมันมันก็รู้สึกแปลก
ก็แปลกเพราะมันไม่เหมือนเดิมมันไม่มีคนคอยมานั่งข้างมาพูดเรื่องต่างอะไรของมัน
เรื่องไร้สาระบ้างมันไม่มีคนพูดไม่มีคนชวนไปห้องน้ำตลอด
อย่างนี้ค่ะแล้วก็ มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะมันไม่เหมือนเดิมมันเสียใจ
แล้วก็หดหูทำใจยังไม่ค่อยได้เขามีเรื่องอะไรเขาจะมาปรึกษาหนูตลอด
โทรคุยกันตลอดค่ะปอยเขาเป็นคนที่คิดมากมาเก็บเรื่องเล็กน้อยมาคิด
แล้วก็จะร้องไห้คนเดียวไม่มีที่ระบายแบบนี้ค่ะเขาก็จะโทรมาหาหนูตลอด
เรื่องเรียนเขากดดันเพราะเขาอยากให้แม่คือเขาบอกว่าเขาบอกหนูว่าขึ้นมสี่เขาจะตั้งใจเรียน
เขาอยากเป็นเพศสัตว์เขาอยากทำให้แม่ภูมิใจค่ะเขาก็จะมาปรึกษาหนูตลอด
ถามอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดว่าเพศสัตว์ต้องไปทางไหนอย่างนี้อย่างนี้ปรึกษากันค่ะ
ก็เวลาเรียนก็เขาเรียนเขาดีขึ้นมากมากเลยค่ะจากเดิม
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะนี่คือที่บ้านของน้องปอยนะครับที่บุรีรำนะฮะ
คุณแม่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพลูกสาวที่นี่นะครับ
เมื่อวานนี้นักร้องลูกทุ่งชื่อดังหญิงลีศรีจุมพลก็มาเคารพศพ
มาให้กำลังใจคุณแม่เพราะว่าพี่ชายน้องปอยเนี่ย
เขาก็เคยไปทำงานอยู่ในวงดนตรีของหญิงลี ค่ะ
นี่เป็นภาพเมื่อวานนะฮะ แล้วก็รีสอร์ทของหญิงลีเขาอยู่
ใกล้บ้านน้องปอยแค่นิดเดียวนะเขาก็เป็นเด็กในพื้นที่ที่เขารู้จัก

ติดตามคดีด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือคุณพ่อน้องปอยเนี่ย
ไปทำงานไต้หวันอยู่สามปี เพิ่งหมดสัญญาแล้วกลับไทย
กลับมาเมื่อวันพุธที่ยี่สิบห้ากันยายน
แล้วก็ต้องกักตัวเนื่องด้วยโควิดสิบเก้า อยู่สถานที่กักตัวที่ชนบุรี
นะนี่เป็นภาพที่คุณกิติศักดิ์นะครับได้วีดีโอคอร์
คุยกับคุณพ่อของน้องปอยเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่ง เมื่อวานเนี้ยคุณพ่อก็บอกว่า
เพิ่งทราบข่าวลูกสาวเหมือนกันนะพอกลับมายี่สิบห้ากันยายน
เข้าสถานที่กักตัวของรัฐที่ชนบุรีมีไวฟงไวไฟต่ออะไรเสร็จปุ๊บ
โอ้โหเพื่อนส่งข้อความมาถามวันรุ่งขึ้น
เพราะลูกสาวคืนยี่สิบห้าต่อเนื่องคือวันที่ยี่สิบหกเกิดเหตุ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตอะวันรุ่งขึ้นเพื่อนส่งข้อความมาถาม
ลูกสาวถูกยิงเหรอลูกสาวถูกยิงเสียชีวิตเหรอ
พ่อก็บอกเฮ้ยจริงหรือเปล่าพอแม่ไม่ยอมบอก
ไม่กล้าบอกก็เลยติดต่อโทรมาหาแม่แม่ถึงบอก
เมื่อวานวีดีโอคอลคุยกันพ่อบอกโอ้โหนอกจากเศร้าเสียใจแล้วเนี่ย
ที่มันเศร้าไปอีกคือกว่าจะครบกำหนดสิบสี่วันเนี่ย
ไม่ทันออกมาเผาศพลูกแน่ เพราะพิธีชามนกิจศพจะมีวันพุธนี้แล้วนะฮะ อืม
ยังไงก็ไม่ทันสิบสี่วันนะครับ เอาดูช่วงค่ำที่ผ่านมาล่าสุดครับทุกผู้ชมครับ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่บ้านของน้องปอยนะฮะ
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ ก็ได้คุยกับคุณแม่ของน้องปอยนะฮะ
แล้วก็ขออนุญาตคุณแม่ว่าคุณแม่ วีดีโอคอลไปหาคุณพ่อคุณพ่ออำนาจ
คุณพ่อน้องปอยเนี่ยลองคุยกันอีกหน่อยไหม
ว่าเออจะยังไงกันดีเรื่องการชาปนกิจศพลูกสาว
คือจะเลื่อนไหม รอพ่อกลับมาก่อนไหมล่ะหรือว่ายังไงนะครับ
คือแม่บอกว่าได้คุยกับพ่อแล้วนะฮะคุยกับสามีแล้วนะครับ
ตอนนี้สามีก็ทำใจแล้วว่าคงกลับมาเผาศพลูกสาวไม่ทันนะครับ
ใจก็อยากให้มานะฮะแต่ทีนี้มันก็ติดขัดหลายอย่าง
แล้วก็ไม่อยากจะไปฝ่าฝืนมาตรการของรัฐด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้า
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหานะครับแล้วก็นี่เป็นมาตรการของคนทั้งประเทศที่เขาต้องปฏิบัตินะครับ
แต่การที่จะเลื่อนชาปนกิจศพลูกสาวไปตรงนี้ทางครอบครัวเอง
ก็ไม่ได้มีเงินทองมากมายที่จะเอาไว้ศพนานนะฮะ
ส่วนเรื่องของผู้ต้องหานะครับ แม่บอกว่าก็พยายามจะไม่อาฆาตผู้ต้องหา
ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายก็แล้วกัน

ผมก็เลยบอกว่ามันเป็นเพราะกรรมลูกเราหรือเปล่า
เพราะว่าเก็บไว้นานก็เอาคืนไม่ได้
พูดอย่างนี้ผมก็เข้าใจอยู่อีกถ้าผมก็ขอเขาออกไปเนี่ยผม
ก็ทางนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะมันเป็นกฎของเขาโรคติดต่อระดับประเทศสังคมเขาจะยอมรับหรือผมก็คิดไปอย่างนี้
ผมก็เลยหนักอยู่คนเดียวเลยก็ต้องให้ทางบ้านเข้าใจผมด้วยที่ผมไปไม่ได้
นอนไม่หลับเลยครับนอนกลางคืนมันมีอะไรมาทับหน้าอกมันแน่นหน้าอกทุกวันทุกวัน
มันคงจะไปยังไงผมจะไปยังไง เดือดร้อนคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ
สู้ผมทนทุกข์คนเดียวดีกว่าไหมผมก็คิดว่าอย่างนี้แหละ
ไงได้ลูกผมก็เอาคืนไม่ได้แล้ว
ถ้าผมไปลูกเมียผมก็ต้องวิ่งกอดผม

นี่เป็นภาพล่าสุดนะฮะของวันนี้นะครับ
ค่ำนี้เองนะครับคุณกิติศักดิ์ได้วีดีโอคอร์
คุยกับคุณพ่อน้องปอยคุณแม่ของน้องปอยก็ขออนุญาตเรียบร้อย
คุณพ่อคุณแม่คุยกันก่อนแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
ก็ทำความเข้าใจกันแล้วว่าก็คงฝ่าฝืนมาตรการของรัฐออกมาไม่ได้
ขณะเดียวกันทางบ้านเองก็คงจะต้องชาปนกิจศพตามกำหนดแล้วล่ะนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็ไปที่ชนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่เป็นสถานที่กักตัวของรัฐ ที่นี่ฮะ
ที่คุณพ่อของน้องปอยเนี่ยต้องกักตัวอยู่ที่นี่
หลังจากกลับมาจากทำงานต่างประเทศนะฮะ
ต้องอยู่ให้ครบสิบสี่วันนะครับกลับมาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ
ก็เหมือนกับคนอื่นนะก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าในส่วนของคุณพ่อน้องปอยเนี่ยเราสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่านายอำนาจคุณพ่อน้องปอยเนี่ย
กักตัวมาได้สามวันแล้วนะครับคงจะให้ออกไปไม่ได้จริง
ถามว่าทางเจ้าหน้าที่เห็นใจไหมเห็นใจมาก
เจ้าหน้าที่เห็นใจมากนะครับแต่ตอนนี้ก็จะดูแลให้ก็คือ
ประสานทางแพทย์ทางด้านจิตเวชนะฮะหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ
ให้มาช่วยพูดคุยสังเกตอาการนะครับจะได้ทำให้คลายความกังวลนะครับ
ส่วนตัวของนายอำนาจเองตอนนี้สภาวะจิตใจก็ย่ำแย่อยู่นะครับ
เดี๋ยวก็จะจัดทีมแพทย์มาพูดคุยนะครับเพื่อป้องกันความเครียดนะฮะ
เนื่องจากตอนนี้เขาคุยกับทางบ้านเรียบร้อยแล้วว่า
ทางภรรยาทางบ้านคงต้องชาปนกิจศพลูกสาวไปก่อน
ส่วนบรรยากาศงานศพของน้องปอยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณครูเพื่อนที่โรงเรียน
เจ้าหน้าที่ของการปกครองในอำเภอประหลัดอำเภอมาร่วมฟังการสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
แน่นอนก็ต้องไปช่วยให้กำลังใจคุณแม่ด้วยต้องให้กำลังใจคุณแม่ของน้องปอย
คุณแม่บอกว่าก็พยายามทำใจนะคะก็พยายามจะต้องเข้มแข็งอะค่ะ
ต้องดูแลลูกอีกสองคนเชื่อว่าน้องปอยคงไม่อยากเห็นแม่เศร้า
ไม่อยากให้แม่อ่อนแอ ก็ขออโหสิกรรมให้กับคนที่ยิงน้องปอย
ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่อยากมีเวรมีกรรมต่อกัน
ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
ถ้าคนก่อเหตุอยากจะมากราบขอขมาศพแม่ยินดีนะคะ
แม่บอกไม่อยากโกรธแค้นไม่อยากจองเวรต่อกัน
อยากให้วิญญาณของน้องไปสู่สุขติในพบภูมิที่ดี
ก็ยังยืนยันนะคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกคือคุณแม่บอกว่าด้วย
ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรเยอะครับการจัดพิธีชาปนกิจก็จะเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะอยากให้เขามอบตัวค่ะค่ะสงสารน้องเนาะค่ะค่ะอโหสิค่ะอโหสิให้เพราะว่าเราจิตใจเราสบายแล้วค่ะสบายแล้วไม่ไม่ไม่เครียดแค้นค่ะค่ะเพราะว่าไม่ไม่จองเวรต่อกันแล้วค่ะถ้าเราไปเครียดแค้นมันก็จะ ปีต่อใช่ต่อชาติหน้าชาติไหนมันก็จะนั่นกันคือว่าให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันในชาตินี้เลยน้องเขาก็ไปสบายแล้วเราก็ไม่ได้คิดเครียดแค้นอะไรเขาเราก็อยากให้คนร้ายเขารับสารภาพ
แล้วก็มากราบขอขมาน้องแล้วก็ให้เขาไปตามกฎหมายอะค่ะ
ก็เหลือทางคดีที่ตำรวจก็ต้องไปสะสางต่อนะฮะ